ต่อกันที่การแข่งขันฟุตซอลไทยลีกกันบ้าง
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเพิ่งจะถ่ายทอดสดจบกันไป
คะแนนก่อนที่จะพักยาวหนึ่งเดือนค่ะ เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบ ของฤดูกาล
เปิดบ้านเจอกับสิงห์สมุทรสาครทีมอันดับที่สามค่ะ เริ่มเกมการแข่งขันไปได้เพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นนะคะ
เจ้าบ้านกรมทางหลวงก็ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะจากจีรศิลป์กิมเซ้งนะคะ
โรมันโดก็จ่ายมาให้ก่อนที่เจสินจะยิงเข้าไปค่ะอีกสามนาทีต่อมานะคะ
กรมทางหลวงมาได้ประตูที่สองจากเกียรติยศแล่มเขตกัปตันทีมค่ะ
และกรมทางหลวงก็มาได้ประตูหนีห่างประตูที่สามในนาทีที่สิบสามนะคะจากเกียรติยศคนเดิมค่ะ
ยิงประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้ แต่ว่าก่อนจบครึ่งแรกนาทีเดียวนะคะ
สมุทรสาครก็ได้ประตูตีไข่แตกจากสรศักดิ์ภูมิจันรีดค่ะ เกมในครึ่งหลังนะคะ
นาทีที่ ยี่สิบห้า ค่ะกรมทางหลวงได้ประตูขึ้นนำ สี่หนึ่ง จากนาทีทุสิริ
และก็มาได้ประตูที่ห้าสำหรับกรมทางหลวงนะคะนาทีที่สามสิบเอ็ดจากโรมันโดค่ะ
ตามซ้ำลูกยิงของตัวเองเข้าไป อีกห้านาทีต่อมานะคะ
สอศักดิ์ภูมิจันหรีดค่ะมาทำประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้ให้กับตัวเองแล้วก็สมุทรสาคร
แต่ว่าสุดท้ายไล่ไม่ทันนะคะ กรมทางหลวงก็ชนะไป ห้า ประตูต่อสอง
เป็นนัดที่เก้าของฤดูกาลแล้วด้วยนะคะเก็บเพิ่มเป็นสามสิบเอ็ดคะแนน
ส่วนสุดสาครแพ้เป็นเกมที่ห้าของฤดูกาลมีสามสิบเก้าคะแนนเท่าเดิมค่ะ
เพื่อหลีกทางให้เกมชิงแชมป์สโมสรโลกแล้วก็ชิงแชมป์สโมสรเอเชีย
ส่วนเกมอีกหกคู่นะคะณตอนนี้แข่งขันอยู่สามคู่ตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งนะคะ
อีกสามคู่จะแข่งขันในเวลาหกโมงครึ่งนะคะ
สัปดาห์นัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของฤดูกาลลงแข่งขันกันครบทั้ง แปด คู่นะคะ
คู่ที่น่าสนใจนะคะอยู่ที่เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ